เส้นใยจากธรรมชาติกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะครับ
สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจึงได้เร่งพัฒนา
แล้วก็วิจัยจากสินค้าในภาคการเกษตร
เพื่อที่จะต่อยอดไปใช้ในเชิงพาณิชย์ให้เป็นได้มากกว่าผ้าผืน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นใหญ่สับปะรด
เพื่อส่งออกไปตีตลาดโลกแก้ปัญหาอุตสาหกรรมสิ่งทอตกต่ำ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เส้นใยสับปะรดเมื่อผลิตออกมาเป็นเส้นได้
คุณสมบัติจะเหนียวแข็งแรงมีความมันวาว
กระบวนการตัดเย็บออกมาเป็นสู่สีธรรมชาติ
เนื้อผ้าจะแข็งแรงและคงตัวได้ดีให้ความสวยงามแบบมีเอกลักษณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันเส้นใยสับปะรดสามารถประยุกต์ใช้ในงานคอมโพสีตและสิ่งทอเทคนิคเพื่อใช้ในรถยนต์
มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบกลุ่มผลิตภัณฑ์สิ่งทอเทคนิคที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์
อย่างหน้ากากคอนโซลรถยนต์แผ่นบุประตูด้านในรถยนต์
และผนังในรถยนต์
โอกาสมากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นใยกัญชงกับใยสับปะรด
ซึ่งตรงนี้ใยสับปะรดเนี่ยเราตอนนี้เราเราพัฒนาเป็นเส้นใยออกมา
แล้วเราก็ส่งไปที่อิตาลีให้เขาลองไปผลิตเป็นผ้าผืนออกมานะครับ
ซึ่งเขาก็ทำได้ดีแล้วก็ส่งไปจีน
จีนนี้เขาอาจจะเป็นปัญหาหรืออันนี้เราไม่แน่ใจว่าปัญหาคืออะไร
แต่เขาก็ใส่ พวกลินินเข้าไปผสมกับเส้นใยสมรส
ก็ออกมาเป็นเส้นใหญ่ที่สวยเป็นผ้าที่สวยพอสมควร

ที่ต่างประเทศที่เขาทำมาแล้วมาช่วยกันในการพัฒนา
เพื่อถ่ายทอดให้กับพวกการเหล่าได้ใช้ต่อไป
คุณสมบัติที่แข็งแรงและมีความสวยงามในตัวเอง
ทำให้เส้นใยสับปะรดดิบมีราคาสูง
หากเปรียบเทียบกับใยฝ้ายที่ราคาขายอยู่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
เส้นใยสับปะรดราคาจะสูงกว่าถึงสามเท่าตัว
หรือประมาณ สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจะนำวัตถุดิบเหล่านี้
เข้าไปใช้ในโรงงานต้นน้ำทั้ง สิบสอง แห่งทั่วประเทศให้เพิ่มมากขึ้น

จากกรีไหมและเส้นใยจากผักตบชวาพร้อมทั้งพัฒนาเครื่องจักรให้สามารถผลิตเส้นใยธรรมชาติได้ เส้นใยสับปะรดเนี่ยที่เราผลิตเนี่ยยังยังใช้เครื่องจักรที่เราพัฒนาขึ้นมา

ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง
เพื่อทำให้แข่งขันได้นะครับ
ปัจจุบันการแข่งขันในอุตสาหกรรมสิ่งทอในตลาดโลกค่อนข้างสูง
ขณะที่การส่งออกเริ่มชะลอตัว

โดยพัฒนาต่อยอดสิ่งทอที่มีคุณสมบัติและสิ่งทอเทคนิค
พร้อมกับแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้สามารถไปใช้ได้จริง
เพื่อรองรับการเติบโตในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เขมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน